พูดถึงเรื่องของงานบ้านก็หนักหนาเอาการนะ

ก็ต้องหากลยุทธ์กลวิธีในการกล่อมให้หลับ

คุณพ่อท่านนี้ก็มีเคล็ดลับดีมาบอกกันจ้า

เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้ที่มันหมุนคอยไกลเปย์เนี่ย

นี่ไงเป็นสิ่งประดิษฐ์ดัดแปลงจากของใช้ที่มีในบ้าน

มีทั้งล้อจักรยานถูกไหม
ไม่ต้องใช้มือไกลอีกต่อไปแล้ว

ดีดีดีจังเลย

แต่พอเมียกลับมาเท่านั้นแหละ
อย่างนี้ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านแล้วล่ะคุณผู้ชม
แต่ถ้าหากว่าเออทำให้ลูกหลับได้
นอนได้สบายแม่ก็ไม่ว่านะคะ
เรื่องนี้คุณแม่โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกค่ะพร้อมระบุข้อความว่า
ความขี้เกียจไกวเปรย์ของพ่อ ลูกหลับเฉยพริ้มใช่ไหม
ก็เป็นความน่ารักแหละของน้องลูกเต๋าอายุเพียงแค่เดือนกว่าเอง
นะกำลังน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู เด็กวัยนี้กำลังนอน

จริง ค่ะคุณแม่ก็เออดูสิ ให้นมไปนะคุณแม่
ถึงเวลาที่ลูกหลับแม่ก็ไปพักคุณพ่อค่ะ
ก็ต้องช่วยรับมือต่อจากคุณแม่
ไกวเปนี่แหละค่ะ คุณพ่อก็ เลย ปิ๊งไอเดีย เฮ้ยเก่งนะ
เอาวิธีการนี้มาไกลเปรย์ซะเลยไม่เมื่อยด้วย

แล้วถูกเออแต่ถ้าหากใครอยากได้ไอเดียคุณตามไปดูในยูทูบ
เขาทำฉบับยาวไว้

เด็กแล้วก็อิจฉาอยากกลับไปเป็นเด็ก